ตอนนี้โลกโซเชียลเกิดความไม่มั่นใจในสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้น
มีการตั้งข้อสังเกตว่า มีการทะเลาะกันหรือเปล่า
กับแฟนก่อนที่จะขึ้นรถแล้วก็มีการยื้อแย่งพวงมาลัยกันหรือเปล่า
มีการเรียกร้องให้แฟนนุ่มที่บอกว่านั่งข้างไปด้วยเนี่ยนะคะ
ออกมาเปิดเผยออกมาพูดความจริงจะได้ไหม
เกิดการวิจารณ์อย่างหนักค่ะถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวทิติทิพย์

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจได้เปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิด
จับภาพรถยนต์ขับสายไปสายมา
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่า
ทะเลาะกันกับแฟนนุ่มนายภาคภูมิร่มไซทองหรือเปล่า
เพราะว่ารถมันสายไปสายมาเหมือนกับว่าน่าจะมีการยื้อแย่งพวงมาลัยกันอยู่
คือฝ่ายชายให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้แย่งพวงมาลัยขณะขับรถกันอยู่
แต่ว่ามีการแชร์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเหตุการณ์ที่ร้านอาหารรวมถึงภาพก็ยืนยันว่า
นางแบบสาวนั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับจริง
นายภาคภูมิแฟนนุ่มนั่งข้างๆคนขับนะคะ
ก็ตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะว่า
ฝ่ายชายยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับนางแบบสาว
แต่ทำไมในภาพมีการฉุดกระชากแขนกันก่อนจะขึ้นรถ อืม

แล้วพอขึ้นรถไปก็นั่งอยู่ในรถนานประมาณสามนาที
เหมือนจะคุยกันเจรจาอะไรกันบางอย่าง
ก่อนที่จะเร่งเครื่องยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้ก็ตั้งข้อสังเกตถึงรอยเบรกที่พบในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ว่าถ้าหากผู้ขับขี่หลับในจริง
ก็คงไม่สามารถเหยียบเบรกเป็นทางยาวได้
ก็เลยมีกระแสเรียกร้องนะคะ
ออกมาพูดความจริงถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บอกว่าครอบครัวไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียลูกสาวไปรวดเร็วขนาดนี้
ส่วนประเด็นข้อสงสัยต่างก็ไม่อยากจะคิดมาก
เพราะว่าอยากให้ลูกไปอย่างสงบไม่ต้องคิดอะไร
แต่หากใครกระทำผิดก็คงต้องรับผลกรรมต่อไป
ส่วนในทางคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ก็บอกว่ายังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขอไม่พูดถึงรายละเอียดค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิด
ขับขี่รถยนต์ประสบอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
สาเหตุก็เกิดจากการไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
จึงทำให้เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุ
จนเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตนะคะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ